ไปดูต่อไปเนี่ยน่าเห็นใจฝ่ายแม่น่าเห็นใจคนเป็นแม่เหมือนกัน
จากนั้นนำเงินหนึ่งแสนไปโปรยที่ตลาดสตึกในจังหวัดบุรีรัมย์
ชาวบ้านไปเก็บกันใหญ่เลยโอละหมานกันไปหมด
ส่วนแม่ล่ะโอ้โหปาดเหงื่อปาดน้ำตาเลยอะ

นั่นน่ะสิเดี๋ยวไปดูกันว่าเพราะเหตุใดทำไมถึงทำแบบนั้น
แต่คนเป็นแม่น้ำตาตกเลยนะคะถึงขั้นจุดทูปไหว้บนบานเลย
คนที่เอาเงินไปเนี่ยขอให้เอามาคืนหน่อยเถอะ
เนี่ยนะคะแม่เองก็เก็บเงินมาเนี่ยจะเอาไว้ใช้จะเอาไว้ให้ลูกใช้นี่แหละ
แต่สุดท้ายมาทำแบบนี้นางสมหวังสมบัติอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
เป็นชาวบ้านในอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
สุดท้ายถึงกับต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จุดทูปไหว้บนบาน
ขอให้คนที่ได้เงินเนี่ยนะคะได้เงินหนึ่งแสนที่ลูกชายเอาไปโปรยเนี่ย
ให้เอากลับคืนมาหน่อยเล่าเหตุการณ์สุดช็อกครั้งนี้ให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วย
บอกว่าเธอเนี่ย เลี้ยงลูกคนนี้มาตั้งแต่เล็ก
คือนายวุฒิศักดิ์สมบัตินะคะวัยสามสิบเก้าปี
มีนิสัยชอบดื่มเหล้าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยสามีของเธอเสียชีวิต
เธอได้เงินชาปนกิจมา สองแสนห้าหมื่น บาท
จากนั้นนำเงินก้อนนี้ไปฝากเอาไว้ที่ในธนาคาร
รวมกับเงินเก็บในบัญชีก็มีอยู่กว่าสามแสนบาท
หวังว่าจะเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้ให้ลูกชาย
เป็นทุนค้าขายเป็นทุนทำมาหากิน
กระทั่งเมื่อกลางดึกของวันเมื่อวานนี้นะคะ

เพื่อนบ้านที่เป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดสดเทศบาลสตึก
โทรศัพท์มาบอกว่าลูกชายเนี่ยกดเงินสดเป็นธนบัตร
ฉบับละร้อยบาทบ้างห้าร้อยบ้าง หนึ่งพัน บ้าง
เอาธนบัตรทั้งหมดไปโปรยหว่านทั่วบริเวณหน้าตลาดแล้วก็ร้านสะดวกซื้อค่ะ
แล้วก็มีผู้คนไปแย่งกันเก็บเงินจำนวนมากเลยนะคะ
แต่ละคนเนี่ยได้เงินไปเนี่ย สองพัน ก็มี สองพันห้าร้อย ก็มีไปจนถึง ห้าพัน บาทอะ
แล้วก็กดเงินสดไปหนึ่งแสนบาทแล้วก็เอาไปโปรยแจกนั่นเองค่ะ
พอแม่รู้ปุ๊บก็เลยไปแจ้งความขออายัดเงินในบัญชีที่เหลืออยู่กว่าสองแสนบาทแล้วนะคะ
สุดท้ายแม่วอนขอขอหน่อยเถอะคนที่นำเงินไปเนี่ยขอให้เอามาคืนด้วย
แต่ว่าล่าสุดมีคนมาคืนแล้วนะคะได้แล้ว หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท อืม อ้าวใครได้ยินข่าวนี้อยู่ได้ฟังอยู่เนอะจะได้เงินไปไปคืนคุณยายเขาเถอะ
ใช่ ตำรวจเองก็บอกเหมือนกันแจ้งเตือนถึงคนที่เก็บเงินไปนะคะให้รีบนำเงินมาคืนที่โรงพักสตึกเลยนะ ครับ
เพราะว่าเข้าข่ายลักทรัพย์วันจันนี้หากตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
เจอว่าใครเอาเงินไปแต่ไม่นำมาคืนก็จะดำเนินคดีต่อไป
ส่วนเหตุผลที่ลูกชายคนนี้นำเงินไปโปรยแจก
ยังไม่ได้แจ้งไว้เดี๋ยวคงจะไปคุยกันอีกทีว่าเพราะอะไรค่ะ